เพิ่งจะแห่ผู้สื่อข่าวจนดังไปทั่วโลกไม่ทันไร
มาอีกแล้วค่ะคราวนี้เป็นพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะคะ
แห่ผู้สื่อข่าวเหมือนกันดังทั่วโลกโซเชียล
จนเป็นดราม่ากับคำถามที่ว่าแล้วคุณจบอะไรอะ
ราชพัฒน์เหรอ คือหลายคนตีความหลายแบบ
มันเกิดขึ้นหลังจากที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ให้สัมภาษณ์กรณีที่มีการปรับเปลี่ยนรายชื่อรัฐมนตรีในโคต้าของพัก
ซึ่งพลเอกประวิทย์ก็บอกว่าเออเสร็จเรียบร้อยไปตั้งนานแล้ว
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าแล้วนายกเห็นด้วยไหม

ไม่รู้ก็ไปถามนายกสิ

ก็ถามถึงนายกก็ต้องถามนายกไหม

คือเขาบอกว่าเอ๊ะความเหมาะสมของ

ธนาคมานุสรสสบัญชีรายชื่อ

เนี่ยเหมาะสมหรือเปล่า

แล้วคุณน่ะจบอะไร
ลองฟังดีกว่าไม่อยากเล่า
จุฬา ปริญญาโทคุณจบอะไรอะ จบราชภัฏ อ่า แล้วจะเอาไงอะ

ผมจบปริญญาโทธรรมศาสตร์ครับ

ก่อนที่จะขึ้นรถก็หันไปบอกผู้สื่อข่าวแล้วนะว่า

หรือบูลลี่แต่ต้องการจะสื่อว่า
ไม่ว่าคุณจะจบราชพัฒน์หรือจบที่ไหน
ทุกคนมีความสามารถด้วยกันทั้งนั้น

ส่งไลน์ผ่านกลุ่มไลน์ของสื่อมวลชน

พลเอกประวิทย์ไม่ได้มีเจตนาเหยียดอะไรใดเลย

จบที่ไหนก็มีความสามารถด้วยกันทั้งนั้น

แล้วคุณจบอะไรจบราชพัฒน์เหรอ

แล้วเกิดเป็นดราม่าจริง ๆ นะคะ ก่อนหน้านี้หลังจากที่ชี้แจงครั้งที่สองแล้วนะครั้งที่สามวัน
ประวิทย์ก็ให้สัมภาษณ์ย้ำอีกว่าไม่มีเจตนาอะไร
ทั้งนั้นแย่เล่นกับผู้สื่อข่าวเฉยๆเอ๊ะแย่เล่นนี่สองรอบแล้วนะพลเอกประวิตรแย่
บางคนบอกว่านี่ไม่ได้จบราชพัฒน์นะแต่โกรธแทนเลย
อะไรแบบนี้เนี่ยสตันกันหมด
อ้าวก็กลายเป็นคำถามที่เขาตั้งขึ้นมา
คือจริงก็ถ้าจะบอกว่ามันเป็นการหยอกกันเล่นแห่กันเล่นก็ต้องบอกไว้ว่า
บางทีเนี่ยมุกของเราอาจจะไม่ตลกสำหรับทุกคนไง
อันนี้ก็อาจจะต้องทำความเข้าใจพูดคุยกันหน่อยแต่ก็ชี้แจงไว้นะคะ
เจตนาเนี่ยไม่ได้จะบูลลี่ ค่ะ